มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองมาฝากคุณผู้ชมซึ่งก็สำคัญมากเช่นเดียวกัน
เราได้เห็นรายชื่อโฉมของสวทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนไปแล้ว
หลายคนก็แหมคุ้นหน้าคุ้นตา ก็เอ๊ะ บางคนก็คุ้นนามสกุล นามสกุล

แล้วก็มาเป็นเครือข่ายจากคอสชด้วยแล้วก็แม่น้ำทั้งห้าสายด้วยนะครับ
เรียกประชุมรัฐสภาครั้งแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เว็บ
ไซต์ราชกิจจานุเบกษาประกาศว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
มีพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า
ตามความในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
กำหนดให้มีการเรียกประชุมรัฐสภาภายใน สิบห้า วัน
นับแต่วันที่ประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราชดร
จึงทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกิจสดีการเรียกประชุมรัฐสภา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป
ส่วนสมาชิกวุฒิสภาทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนส่วนมากก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ
เช่นมีอดีตรัฐมนตรีทั้งสิบห้าคนที่เพิ่งจะลาออกไปก่อนหน้านี้
อาทิพลอากาศเอกประจินจันตองอดีตรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
พลเอกชัดชัยสาริกัญญะอดีตรองนายกรัฐมนตรี
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
พลอากาศเอกประจินจันตองและพลตำรวจเอกอดุลนั้น
ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสัญหาสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับ
แล้วก็มาเป็นสวเองด้วยนะครับ
รวมทั้งมีบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับบุคคลในรัฐบาลนี้ด้วย
ลักษณะของการเป็นเครือญาติกันหรือนามสกุลเดียวกัน
ที่เขาว่ากันว่าก็เป็นสภาพี่น้องนะฮะ นะครับก็มีทั้ง เออก็มาครบแหละครับ สภาพี่น้อง บางคนใช้คำว่าสภาผัวเมียนะ
ก็มีทั้งพลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองาม
ซึ่งเป็นน้องชายของนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
มีพลเอกปรีชาจันโอชาไม่ต้องถามหรอกฮะอันนี้ก็น้องชายของท่านนายก
น้องชายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
พลเรือเอกสิทธวัฒน์วงสุวรรณนามสกุลก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว
เป็นน้องชายของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
นายสมจตุศรีพิทักษ์คนนี้เป็นพี่ชายของนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
พอเปิดโผล่รายชื่อเห็นหน้าค่าตาและนามสกุลกันออกมาแบบนี้นะคะ
คนการเมืองแล้วก็โลกออนไลน์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องงบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
ที่ถูกใช้ในการสัญหาสวชุดนี้
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทย
แล้วก็นายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพักอนาคตใหม่
เปรียบเทียบการตั้งสวครั้งนี้ว่า
เป็นวงการผลัดกันเกาหลังกันไปมา
เสียงบประมาณไปกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
เพื่อสัญหาคัดเลือกให้ทหารและบุคคลใกล้ชิดมาเลือกตัวเอง
อีกทั้งอาจเข้าข่ายขัดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูล
บรรยัติเอาไว้ว่าสวและสสเป็นผู้แทนประชาชน

และไม่เคยรับรู้รายชื่อเลยจนกระทั่งประกาศ
งานในวันที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี ถ้ายังออกมาเป็นแบบนี้อีก ถือว่าอุกอาจท้าทายอำนาจประชาชน ไม่เห็น
แต่ว่าอันนี้มันแค่ส่วนน้อยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนทั่วไปร้อยกว่าคนอาจจะไปใช้ตรงนั้นไง แต่ประชาชนก็อยากให้แจกแจงว่า หนึ่งพันสามร้อย
ล้านบาทเนี่ยเอาไปใช้ในส่วนไหนบ้าง อืมการเลือกตั้ง
อีกเหมือนกันเขาแจกแจงยังนะยังเนาะคุณผู้ชมครับไปดูโลกโซเชียลหน่อย

นายโกวิทวงสุรวัตรอาจารย์ภาควิชารัฐศาสตร์

สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
หรือที่เรียกกันว่าพ่อจรวินยู
นะคะก็ทวิตข้อความในทวิตเตอร์ระบุบอกว่า
สวสองร้อยห้าสิบคนเป็นนายพลหนึ่งร้อยคน
นั่นหมายถึงร้อยละสี่สิบหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสวทั้งหมดเลยนะคะ
และรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย
กำหนดให้สวที่ได้รับการแต่งตั้งนี้ต้องมาจากหลากหลายอาชีพ
ดูจากสัดส่วนที่คำนวณออกมาแล้วสรุปได้สั้นหนึ่ง
ประโยคว่าไม่เห็นหัวประชาชนเลยนี่
เขาว่าอย่างนี้อืมนี่ไงตามโพสต์เลย
เออเนี่ยเราไม่อ่านแล้วกันให้คุณผู้ชมอ่านเอง
เวลาให้คุณผู้ชมได้อ่านทำความเข้าใจแบบนั้น
เนี่ยเขาบอกว่าก็คนกันเองรู้จักกันทั้งนั้น เลือกแล้วก็แจ้งไลน์ก็ได้มั้ง ทำไมต้องใช้ งบตั้ง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท คุณดูคนทวีรีทวิตสิ สามหมื่นกว่าคน เอออะ แล้วทีนี้นายโกวิทก็ทวิตข้อความอีกอันนึง อืมทำไม ทำไมตั้งพันสามร้อยล้านบาท อืมครับ
ก็อย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะว่าเอ๊ะพันสามร้อยล้านใช้อะไรนะ
ให้เลือกกับคนคนเดียวเลือกหรือเปล่าคนกันเองทั้งนั้น
เผลอนี่บ้านอาจจะอยู่ข้างกันด้วยซ้ำพูดคุยกันแล้วแจ้งไลน์ก็ได้
พันสามร้อย ล้านบาทเอาไปทำอะไร ก็ต้องถามใครล่ะคนที่เป็นประธานสรรหาก็ท่านประวิตรแหละ นะนะครับ อืม
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามท่านนายกพลเอกประยุจันทร์โอชาไปถามท่าน
ท่านก็ยอมรับว่าเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายที่ขนาดนี้ยังไม่ทันจะตั้ง
รัฐบาลเลยก็มีข่าวการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี
แล้วก็มีการโจมตีบุคคลใกล้ชิดโดยเฉพาะผลเอกปรีชาจันโอชาซึ่งเป็นน้องชาย
ก็มีชื่อเป็นสวด้วยเนี่ยพร้อมกับตอบด้วยอารมณ์ค่อนข้างจะฉุนเฉียวมาก
พอนักข่าวถามเรื่องเสียงการวิจารณ์ว่าเอ๊ะสวชุดนี้ท่านมันไม่ต่างจากสภาผัวเมียเลยหรือเปล่า

ท่านก็บอกว่าอย่านำไปเทียบกันอย่านำไปเทียบกับสภาเมื่อห้าปีก่อน

ให้ประชาชนตัดสินเอาพอดีหรือเปล่า
แต่แต่ก็มีคนแบบแหมสวก็ต้องวันละห้าปีใช่ไหม ใช่
เงินเดือนก็เป็นแสนเนอะก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ

ในฐานะที่เป็นประธานคัดเลือกสว
ก็ปฏิเสธตอบคำถามเรื่องของรายชื่อสวสองร้อยห้าสิบคน เปรียบเสมือนสภาผัวเมียสภาพี่น้องที่มีรายชื่อสวสัดส่วนที่เป็นอดีตของนายท
เข้ามาเยอะมาก แล้วส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ชิดของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรทั้งนั้นเลย
แล้วก็ย้อนถามนักข่าวด้วยเสียงส่งว่า
ที่ไหน ที่ไหนอย่างนี้ฮะ

ชิดของท่าน เอาเอา นพดลอินทปัญญา ที่ไหน สว
มีคนอื่น มีน้องชายท่านด้วยแล้วก็น้องชายท่านนายกเนี่ย มีพลเอกบุญสร้างด้วย ก็หลายคนอยู่นะคะ
ท่าน ท่านค่ะแล้วเราจะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นได้ไหมคะตรงนี้ ตรงนี้เขาก็
กำลังชุมนุมปิดสวิตช์สวในการที่จะเลือกโหวตนายก
แล้วมันมีคนใกล้ชิดทั้งนั้นเลยตรงนี้มันจะ ส่งผลทำให้มันบานปลายอะไรไหมคะท่านคะ

ที่ไหน มีคนเดียวเอาลืมน้องตัวเอง

ไม่หรอกคือสองร้อยห้าสิบคนไม่ใช่จำนวนน้อยนะคุณก็ต้องมีหลงลืมกันบ้างสิ
คืออย่าลืมว่าในสองร้อยห้าสิบคนมันจะมีเครือข่ายคอสชอยู่ด้วย
มีอดีตรัฐมนตรีด้วยแม่น้ำห้าสายด้วย
คนใกล้ชิดพี่น้องก็มากันเต็มไปหมดเลย
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีนายทหารด้วยเป็นร้อยคน
หรือว่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสัดส่วนนั้นนะครับ
ก็คือมีทหารมีตำรวจแล้วก็มีพลเรือน
และสุดท้ายมันก็ต้องถามโยงไปถึงนู่น

คือสวสองร้อยห้าสิบคนนี้
ก็ถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญค่อนข้างจะมาก

คนใกล้ชิดหัวหน้าคอสชแล้วเขาจะเลือกใครล่ะ
ก็เขายืนยันตั้งแต่แรกแล้วไงว่า
คุณต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของสวสองร้อยห้าสิบคน

นะฮะทีนี้นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ทราบว่าทางสภาจะจัดพิธีเสด็จพระราชดำเนิน
เปิดประชุมรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ส่วนจะนัดเลือกประธานสภาผู้แทนราชดรวันไหน
ตัวเองก็มองว่าน่าจะเร็วที่สุดคงจะเป็นวันรุ่งขึ้นเลยแหละ

ไม่ควรไปคิดเรื่องของวันเสาร์อาทิตย
เนื่องจากว่าเมื่อสสสวรวมกันแล้วเนี่ย
ก็จะให้เขากลับบ้านแล้วมาทำใหม่ทำไมล่ะ

ก็จะมีการนำรายชื่อทุนกล้าทุนกระหม่อมต่อไป

เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีได้เลยนะครับ
หลายคนคงน่าจะมองออกแล้วแหละว่าทิศทางการเมืองไทยใครจะเป็นนายกคนต่อไป
คุณผู้ชมเอาจริงกรรมเดี๋ยวนี้มันติดจรวดนะมันไม่ต้องรอชาติหน้ามันตามเร็ว ครับ